คุณผู้ชมมาดูต่ออีกคนนึงได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
อย่างที่ทราบกันนะคะคุณยิปซีเคลียติน้องคนนี้เนี่ยค่ะ

แล้วคือก่อนหน้านี้ก็มีภาพแบบแพลนสวีทกันนะคะ

กับคุณนิโคลัสซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ทั้งคู่จะอยู่เมืองไทย
ไร้ปัญหาด้านระยะทางค่ะแต่ครอบครัวฝ่ายชายอยู่ต่างประเทศ
และยิ่งตอนนี้นะคะโควิดที่ประเทศไทยไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ
ทำให้งานแผนวิวาของทั้งคู่ต้องสะดุดเลยล่ะ
ค่ะงานนี้ยิปซีจะนอยขนาดไหนอะไปอัปเดต

เชิญเลยค่ะ กับหวานใจเป็นไงบ้างคะ?
ระยะสั้นไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไร
ก็เคยขอมั่นไว้ตั้งแต่เหมือนแบบปีก่อนนู้นแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็จริงเราไม่ได้ติดอะไรแล้วอะค่ะ
ก็รอเตรียมงานแต่ทีนี้ด้วยพอสถานการณ์มันไม่พร้อมอะค่ะ
ก็ทั้งสองคนก็ไม่ได้มีใครซีเรียสว่าแบบต้องรีบ
ทางครอบครัวเขาก็ไม่สามารถที่จะบินมาได้ด้วยอะไรอย่างนี้
เป็นคนชอบอะไรแบบง่ายครอบครัวอบอุ่นคนน้อย
อาจจะเป็นเกาะที่แบบเหมือนส่วนตัวเล็กคนน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าหลายคู่ช่วงนี้ก็จะแต่งงานคุณดูอะไรอะคะ